ส่วนอีกคลิปหนึ่งที่ปรากฏออกมานะคะเป็นกรณีพนักงานทวงเงินกู้ที่ถูกทำร้ายด้วยการเตะการต่อยเข้าที่ใบหน้า
แล้วก็มีการใช้เชือกเนี่ยฟาดที่ร่างกายกลางหลังเลยตอนนี้ผู้ที่เสียหายเนี่ยเขาให้ปากคำกับ ตำรวจแล้ว ครับ
แต่ว่าก่อนอื่นพาคุณผู้ชมไปดูคลิปนี้กันก่อน แย่มากนะฮะ
โอ้โหคือหลายคนเห็นคลิปนี้แล้วถามเลยนี่คือการลงโทษลูกน้องเหรอต้องลงโทษด้วยกำลังแบบนี้คือมันป่าเถื่อนน่ะค่ะ
เป็นหัวหน้าพนักงานเก็บเงินกู้แห่งหนึ่งเนี่ยแล้วทำทำกับลูกน้องขนาดนี้เลยเหรอ
จนลูกน้องก็ไม่กล้าต่อสู้นะลูกน้องก็หมดเรี่ยวหมดแรงถูกกระชากถูกจิกหัว
ถูกต่อยถูกเตะถูกทุกอย่างอะคุณ จนล้มฟุบลงไปนอนกองกับพื้นเลยนะคะ
กองลงไปแบบนี้ไม่พอจิกผมขึ้นมาแล้วเตะแล้วกระทืบซ้ำที่ใบหน้าแล้วก็ศีรษะ
โอ้ แล้วดูสิ เอาอะไรมาฟาดเขาอีกเนี่ย หลายต่อหลายครั้ง เป็นเชือกค่ะ เชือกอันใหญ่ๆเนี่ยนะคะ ฟาดลงไปที่กลางหลัง
เซธลาล้มลงไปทั้งยืนแล้วค่ะ คือไม่มีใครกล้าเข้าไปช่วยเหลือนะคะ
ฟาดแรงด้วยนะเขี้ยนตีแล้วเนี่ย คลิปนี้ปรากฏออกมาเพราะว่ามีผู้ใช้ เฟซบุ๊ก
รายหนึ่งเขาเอามาโพสต์เอาไว้นะคะแล้วก็ระบุข้อความว่าทำเกินไปไหม
นี่คือข้อปฏิบัติของบริษัทเหรอนี่คือบทลงโทษของบริษัทเหรอ
ควรใช้กฎหมายไม่ใช่กฎหมู่ ก่อนหน้านี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะ
ได้ไปตรวจสอบข้อมูลเนี่ยพบว่าบริษัทปล่อยเงินกู้ดังกล่าวเนี่ย
จดทะเบียนอยู่ที่อำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีและจังหวัดสมุทรสาครนะคะ ครับ
โดยมีการเปิดเพจ เฟซบุ๊ก รับสมัครบุคคลเข้าทำงานเป็นพนักงานเก็บเงินกู้เอาไว้ค่ะ
แต่ว่าหลังจากคลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปตอนนี้ปิดเพจไปแล้ว
ล่าสุดนะคะนายเอค่ะอายุสามสิบปีเดินทางเข้าพบกับตำรวจสืบสวนสอบสวน
อาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือสอท นี่คือคนที่ถูกทำร้ายใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะเป็นผู้เสียหายเป็นคนที่ถูกทำร้าย
ไปให้ข้อมูลเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเอนะคะขอเป็นนามสมมุติ
ยืนยันว่าตัวเขาเนี่ยเป็นอดีตพนักงานปล่อยเงินกู้แล้วก็เป็นบุคคลที่ปรากฏอยู่ในคลิปนั่นแหละ
เขาเล่าเหตุการณ์ให้ฟังค่ะบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา
แต่ว่าไม่ได้แจ้งความเพราะไม่มีหลักฐานก่อนจะปรากฏคลิปในสังคมออนไลน์
นายเอระบุว่าได้สมัครเป็นพนักงานเก็บเงินกู้ที่บริษัทแห่งหนึ่งในจังหวัดสมุทรสาคร
เมื่อเดือนตุลาคมปีหกสองได้เงินเดือนเนี่ยหมื่นสองพันบาท
ยังไม่รวมคอมมิชชั่นครับกระทั่งกุมภาพันธ์ปีหกสาม
เขาไม่ได้เก็บเงินเขาไม่สามารถเก็บเงินจากลูกค้ารายหนึ่งได้
เพราะได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ก็เลยไม่มีเงินมาส่ง ครับ
ด้วยความสงสารก็เลยตกแต่งบัญชีโยกเงินจากลูกค้าอีกรายมาจ่ายก่อน
แล้วก็ถูกจับได้ค่ะว่าแต่งบัญชีช่วยลูกค้า
อันนี้ถือเป็นความผิดเป็นการผิดกฎของบริษัท
ก็เลยถูกลงโทษตามที่ไปกรดในคลิปนะคะ
หลังเกิดเหตุก็ยังทำงานต่อจนถึงสิ้นเดือนมีนาคมปีหกสาม
แล้วก็ลาออกมาแล้วก็ย้ายไปอยู่ที่บ้านต่างจังหวัด
กระทั่งมีตำรวจได้ตามไปหาที่บ้านที่ผ่านมาไม่ได้แจ้งความ
เพราะไม่มีหลักฐานทีนี้พอเห็นคลิปแล้วก็ยืนยันนะคะ
ว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดค่ะ ครับ
ก็คือเขาคือผมตอนนี้ผมก็รู้ว่าผิดอยู่ครับแต่คือผมไม่คิดว่ามันจะร้ายแรงขนาดนี้
ความเป็นกฎของเขาแต่ความผิดมันไม่ร้าย
แรงมากมันไม่ถึงขนาดน่าจะโดนเตะครับ
เขาทำกับเราเนี่ยเพื่อต้องการอะไร
ต้องการ ให้คนอื่นดูว่าไม่ให้ทำตามครับผม
ต้องการเหมือนเชื่อดไก่ให้ลิงดูเนี่ยนะฮะ
เป็นตัวอย่างนะคนอื่นจะได้ไม่ต้องทำตาม
ถ้าทำตามแบบนี้ต้องโดนลงโทษแบบนี้
ค่ะ เออคือเขาไปแจ้งความเอาไว้ที่สอทเนี่ยนะคะ โอ้โหดจังฮะ
ตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี
ตำรวจสอทก็เลยต้องนำตัวในเอเนี่ยไปที่สภ.เมืองสมุทรสาคร
ซึ่งเป็นท้องที่เกิดเหตุไปแจ้งความดำเนินคดีกับคนก่อเหตุนะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกพงศักดิ์เครือวนิชธรรม
ผู้กำกับการสภ.เมืองสมุทรสาครก็บอกว่า
เบื้องต้นเนี่ยพบว่าสถานที่ที่ในเอถูกทำร้ายเนี่ย
อยู่ภายในซอยศรีสวัสดิ์หมู่สามตำบลบางย่าแพรก
อำเภอเมืองสมุทรสาคร ซึ่งพนักงานสอบสวน ครับ
ก็มีการรวบรวมหลักฐานเอาผิดคนก่อเหตุแล้วนะคะ
และเตรียมเข้าตรวจสอบบริษัททวงเงินกู้ดังกล่าวด้วยค่ะ
อืมนี่ขนาดทำกับคนในบริษัทยังแบบรุนแรงขนาดนี้
แล้วเวลาถ้าออกไปทวงเงินที่คนเขาติดหนี้กันกลัว